ต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างโทนี่รากแก่นนะคะ
ที่จู่ก็มีกระแสข่าวว่ากำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับนางเอกสาวเชียร์ที่คำพรออกมา
ซึ่งงานนี้หนุ่มโทนี่ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง
ทั้งคู่สนิทสนมกันในฐานะเพื่อนเท่านั้นค่ะ
เราต้องไปที่ไหนเราต้องทำอะไรอากาศเป็นพวกนี้
จะเกิดดราม่ารักสามเศร้าซะแล้วค่ะ
เมื่อมีข่าวลือว่านักแสดงหนุ่มโทนี่รากแก่น

แต่ล่าสุดนักแสดงหนุ่มได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นข่าวดังกล่าวแบบงง
ว่ายังไม่ทราบว่าต้นต่อของข่าวมาจากไหน

เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น
ยังปฏิเสธประเด็นที่หลายคนมองว่า
ฝ่ายหญิงออกอาการปลื้มตนเป็นพิเศษ

ว่าหากแฟนสาวของเขาอย่างลินมัชนดทราบข่าวนี้
ไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นจะว่ายังไงค่ะ
โอกาสได้ร่วมงานกันล่าสุดเรียกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเคมีได้
หรือเปล่าผมว่ามันก็อยู่ในอยู่ในภาพการทำงานมากกว่า เหมือนหลายคนแซวว่าทางฝ่ายเชียร์ออกจากอาการจะปลื้มเรามากเป็นพิเศษเลย ก็ไม่นะเชียร์ก็ไม่นะผมว่าก็เวลาเจอกันที่กองก็คุยเล่นกันปกติเป็นเหมือนเพื่อนในกองอะไรอย่างนี้
ซะมากกว่า มันจะแพ้ใกล้ชิดไหมพี่ คือใกล้ชิดกันในกองอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ เอ่อ
ไม่ได้ใกล้ชิดอะไรกันขนาดนั้นนะครับ นี่หลินจะเข้าใจผิดไหมคะ อ่า
ไม่รู้นะครับอาจจะไม่ครับไม่น่าจะ

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง